ทีนี้มาดูข่าวนี้กันหน่อยเนี่ยก็เป็นผลมาจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
แต่ต้องบอกว่านี่เชื่อดไก่ให้ลิงดูเอาให้เป็นตัวอย่างเลยนะคะ
จำได้ไหมคลิปก่อนหน้านี้ที่เรามีการนำเสนอข่าวไปในประเทศไทย
นี่แหละค่ะผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณสามสิบกว่าปี
คุณผู้ชมนี่นี่กล้องวงจรปิดแล้วเอามือค่ะเข้าไปในปาก
แล้วก็จิ้มนู่นจิ้มนี่จิ้มนั่นสักพักหนึ่ง
คุณผู้ชมดูภาพเลยนะคะที่ฉันเนี่ยสามารถอธิบายได้ละเอียดเลย
เพราะดูหลายครั้งแล้วมีหนำซ้ำล้วงเข้าไปในกางเกงตัวเอง
ไปจับอวัยวะเพศแล้วก็มาจิ้มอีกจิ้มอีกจิ้มอีกจิ้มอีกจิ้มอีก
คือประมาณว่าต้องการจะแพร่เชื้อหรือต้องการจะลองของหรือต้องการอะไร
คุณผู้ชม แต่ล่าสุดค่ะผู้ชายคนนี้ถูกนำตัวส่งฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นสิ
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าพนักงานสอบสวนสนปทุมวันควบคุมตัวผู้ชายคนนี้แล้วค่ะ
เป็นชายไทยอายุ สามสิบสอง ปี ถามว่าไปตรวจสอบเขาเปล่าว่าเขาติดโควิดไหม
คุณผู้ชมตรวจสอบสองเรื่องเลยหนึ่งป่วยจิตหรือเปล่า
ติดโควิดไหมไม่ทั้งสองเลยค่ะไม่ได้ป่วยจิตแล้วก็ไม่ได้ติดโควิดใดนะคะ
แต่ถามว่าทำทำไมเอาล่ะทำแบบนี้คุณผู้ชมดูไว้นะคะ
มันผิดกฎหมาย ถามว่าถูกส่งฟ้องไหมถูกนำตัวส่งฟ้องต่อศาลแขวงปทุมวันในฐานความผิด
กระทำการด้วยประการใดให้ของโสโครกเปลือเปื้อนทรัพย์หรือแกล้งทำให้ของโสโครกเป็นที่เดือดร้อนรำคาญ
เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อย
เพราะฉะนั้นแล้วสารแขวงปฐุมวันได้พิพากษาให้จำคุกเป็นเวลาสิบห้าวัน
โทษจำคุกเปลี่ยนเป็นกักขังณสถาน กักขังกลางจังหวัดปทุมธานีสุดท้ายก็ติดคุกนั่นแหละนะคะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรหรือจะไม่เป็นอะไรแต่ตอนนี้คุณสร้างความแตกตื่นคุณต้องโดนค่ะ
เดือดร้อนรำคาญนะคะไม่ดีค่ะอย่าไปทำนะคะเออ